สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ที่คุณโหน่งช่าพร้อมกับลูกชายคุณเดียกิติภูมินะคะ
เดินทางไปที่วัดอายิการามจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อไปร่วมงานชาปนกิจศพนายพรพิชิต
ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันนะคะ
บรรยากาศก็นี่แหละค่ะเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
โดยตั้งแต่เดินทางมาถึงที่วัดกระทั่งเริ่มประกอบพิธีสงฆ์
หน่งชัชช่าและลูกชายได้ทักทายผู้สื่อข่าวเพียงสั้น
แต่ยังไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อมวลชนนะคะ
โดยคนสนิทของคุณโหน่งช่านะคะเปิดเผยว่าในวันนี้ค่ะ
คุณเดียกิติภูมิลูกชายของคุณโหน่งเนี่ย
มีคิวนะคะที่จะไปพบแพทย์เพื่อที่จะไปตามเช็คอาการ
จากอุบัติเหตุรถยนต์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
คือคุณเดียเองก็ประสบปฏิเหตุแล้วก็บาดเจ็บด้วยเหมือนกันนะคะ
บรรยากาศเนี่ยก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณเดียไปร่วมงานทั้งน้ำตา
ตลอดระยะเวลาบรรยากาศเนี่ยโอ้โหคุณเดียร้องไห้ตลอดเลย
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดนะคะ
อุบัติเหตุนะคะก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมครับอุบัติเหตุแบบนี้อย่างที่ใบตองบอก
ว่าไม่อยากจะมีใครที่จะเกิดขึ้นไม่อยาก
ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องฟื้นตัวเองให้ไวที่สุดนะคะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเดียแล้วก็คุณโหน่งด้วย
แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ใช่ค่ะ